ส่วนคนนี้ค่ะมีอะไรเปิดตลอด
ไม่เคยปกปิดอยู่แล้วสำหรับแพทย์นับประพา
แต่ว่าล่าสุดหลายคนเห็นเป็นภาพครอบครัว
แพทย์ถ่ายรูปกับนักเรียนตำรวจคนหนึ่ง
ไปร่วมยินดีกับชายหนุ่มในชุดตำรวจ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใคร

เป็นน้องชายหรือเป็นใครที่แอบซ่อนเอาไว้หรือเปล่า
ได้คำตอบมาชัดแล้วบอกเลยแม่แพทย์ไม่ปกปิดค่ะ
เป็นลูกของคุณอานั่นเองนะคะ
ซึ่งคุณอาคนนี้ก็มีศักดิ์เป็นพี่ชายของน้องนับ
หลานรักตัวแสบที่คอยดูแลน้องเรสซิ่งนั่นเองค่ะ
แต่เห็นบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ออกสื่อ

คือเขาเป็นลูกของน้องสาวพ่อแพทย์
ก็คือพี่ชายของน้องนับ
ของที่บ้านเลยเพราะว่าไม่มีใครรับราชการเลย
แล้วก็มีเขาคนนี้ที่แบบเอาใจเอาใจคุณพ่ออะไรอย่างนี้
ทางบ้านเขาอยากให้เป็นตำรวจก็โอเคเป็นให้
เป็นครอบครัวใหญ่เหมารถตู้ไปเลยอะ